นะครับ เพราะว่า เอ่อผมเองก็
มาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทำกับข้าวหรือว่าจะเลี้ยงลูก
หรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เราอยู่ในบ้านในขณะที่เราไม่ได้ออกไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
เราก็ปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐหมดเลย
นะครับ คราวนี้ก็ เอ่อ อยู่ๆมันก็มีจดหมายเข้ามานะฮะจดหมาย จดหมายเนี่ยมาจาก สำนักงาน ทนายกล้าหาญนะครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสำนักงานทนายกล้าหาญครับ ครับ
ก็ให้ดูชื่อสำนักงานทนายความก่อนแล้วกันนะครับ ว่า สำนักงานทนาย กล้าหาญ นะครับ
เป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจ ชื่อว่าคุณ ณัฐธนเอกกล้าหาญนะครับ
ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัย นะครับ เป็นจดหมาย นะฮะจากสำนักงานทนายกล้าหาญ
ก็อยากจะบอกว่า ได้รับจดหมายจากคุณ ณัฐธนเอก นะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจดหมายจากคุณณัฐธนเอก นะครับ
ลงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ
เรื่องอืม เรื่องเขาบอกว่า บอกเลิกสัญญาสินค้าเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับขออภัย
บอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสัญญา นะครับ
เรื่อง บอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสัญญา

เรื่อง บอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสินค้า นะครับ
เรียนคุณกนิษฐรินทร์ หรือว่าติ๊กนะครับเทพพิทักษ์ นะครับ
เขาก็บอกว่า ตามที่เมื่อประมาณวันที่ห้ามีนาคมเนี่ยนะครับ
คุณ ญาณิษฐาสารทิศ
คุณยานิษฐาสารทิศเนี่ยได้ตกลงสั่งซื้อสินค้า

คิดเป็นมูลค่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาท นะครับ
ก็ มีการตกลง สัญญานะครับ
แต่สัญญานี่คิดว่าไม่ได้มีสัญญาอะไรเกี่ยวข้อง
ผมก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่ามีสัญญาอะไรเกี่ยวข้อง
แต่เล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ
ว่าจะส่งมอบสินค้าให้คุณญาณิษฐา สารทิศเนี่ย
ภายในวันที่ สิบสาม มีนาคม นะครับ
คราวนี้คุณยานิษฐาสารทิศ
ก็ได้ชำระเงินค่าสินค้าไปให้ท่านแล้ว
ท่านแล้วบางส่วน ท่านแล้วบางส่วนก็คงจะหมายถึง
จำนวนหลายครั้งหลายคราวรวมเป็นเงิน เก้าแสน บาทนะครับ
ก็ปัจจุบันก็ล่วงระยะเวลามาเลยมาแล้วนะฮะ

นาคม นะครับ

ส่งมอบสินค้าให้กับคุณยานิษฐาสารทิศ
คุณยานิษฐาก็ทวงถาม

การกระทำดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการผิดนัด
ก็เลยจะต้องเรียนแบบนี้ครับเรียนให้ทราบ
ผมเชื่อว่า ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า
มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิด ขึ้น ทั้งโลกนะครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าตอนต้นเดือนเนี่ย
ผมคิดว่าเมื่อโลกกำลังเข้ามา
ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ เขาเรียกว่า

แล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะทำมาหากินได้ นะครับ
ซึ่งผมเรียนตามตรงว่า
แน่นอนครับมันคือสินค้าที่จะทำให้เรา
ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากโควิด
สิบเก้า นะฮะ แต่คราวนี้ครับทางภาครัฐเนี่ยได้มีการแถลงออกมาในวันที่ หก มีนาคม นะครับ
ว่าหน้ากากเนี่ย มันเป็นสินค้าควบคุม นะครับ
แล้วก็เป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าควบคุม แล้วก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐ นะครับ
ว่าขอให้ภาครัฐเนี่ยเป็นส่วนที่ดูแล
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแยกให้ออกว่าเรื่องของคำว่าฉ้อโกงหรือฉ้อฉลเนี่ย
นั่นหมายความว่าผมและภรรยา จะต้องมีสินค้า เยอะๆอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ขายทางออนไลน์ นะฮะ
แล้วอยู่ๆก็มีผู้คนจำนวนมากเลย ไปร้องเรียน
ร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียน
เป็นจำนวน สี่สิบห้าสิบ คน
นั่นคือสิ่งที่ผมทำผิดกฎหมาย
แต่สิ่งที่ภรรยาผม ได้กระทำก็คือว่า

เราถือว่านโยบายของภาครัฐเนี่ย

หน้ากากอนามัยนั้นเป็นสินค้า นะครับ
เป็นสินค้า หรือว่าเป็นอุปกรณ์
เป็นสินค้าที่ถูกควบคุม นะครับ
ทางภาครัฐ นะฮะ
ซึ่งอันเนี้ย ผมพูดตรงๆ

ภรรยาผมตอนแรกกะว่าจะขายหน้ากาก

เราก็เลยยอมเสียเงินค่ามัดจำ
หรือเงินที่เราสั่งของออเดอร์ไปล่วงหน้า

เพื่อเราจะทำตามนโยบายของทางภาครัฐ
นั่นคือสิ่งที่ เป็นความจริง
แล้วผมก็เรียนด้วยความเคารพ

ภรรยาผมก็พยายามจะติดต่อคุณญาณิศฐา สารทิศ
ที่เขาบอกว่าเขาส่งจดหมายมา

แล้วเขาก็มอบหมายให้กับทนายความ
ที่ชื่อว่าคุณณัฐนเอกกล้าหาญ
ทนายความผู้รับมอบอำนาจ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีนามนามของทนายความท่านอื่นนะฮะ

ที่เข้ามา ที่เข้ามายุ่งเกี่ยว นะฮะ
ถ้าดูก็คือเป็นสำนักงานทนายความกล้าหาญ
สำนักงานทนายกล้าหาญเห็นอยู่
มีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ผมกับภรรยาก็พยายามโทรศัพท์ นะฮะ
เพื่อจะไปบอกคุณยานิษฐาสารทิศที่ส่งจดหมายมาหาเราเนี่ย
ว่าเงินที่คุณส่งมา
เงินมัดจำที่คุณส่งมา ไม่ใช่เงินของเรานะครับ
เงินของเราเรายอมทิ้งเลยครับ
เพราะเราไม่อยากทำอะไรผิดกฎหมาย นะครับ
เรายอมรับครับว่าในเบื้องต้นพอมีโรคแบบนี้
เราก็อยากจะขายของ นะครับ
เราอยากทำมาหากินเรายอมรับครับ
แต่เมื่อผิดกฎหมายเราไม่ทำครับ
เราต้องหยุด เราไม่ทำ
แต่คราวนี้คุณยานิฐาก็บอกว่า
อยากจะเอา เงินที่ชำระไปแล้วคืน

เราก็พยายามโทรหาคุณยานิษฐา
คุณยานิถาก็ไม่รับโทรศัพท์ นะฮะ
ไม่รับโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่าให้เราติดต่อมาที่ทนายความผู้รับมอบอำนาจ
คือทนาย ณัฐธนเอกกล้าหาญ
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ออกมาไลฟ์
แล้วพูดถึงชื่อจริงนามสกุลผมจริงเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานทนายความอื่น
สามารถเช็คดูได้ นะครับ

เราเพิ่งจะได้ รับจดหมายรับข้อความ
แต่ทางการทางการของตัวเราเนี่ย
เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่ สิบสาม มีนา
ก็พร้อมจะชำระค่าเสียหายอยู่แล้ว นะครับ
แสนบาท นะฮะ
เพราะจดหมายเขียนไว้ก็คือว่าพูดง่ายๆคือว่า
ถ้าภายในเจ็ดวันเราไม่ติดต่อกลับไป

ซึ่งตรงกับวันนี้นะครับ
วันนี้ คุณณัฐนเอกก็ไปแจ้งความที่
สอนอหัวหมากเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ภรรยาผมก็ประสานไปที่ท่านพันตำรวจโท
ประยุทธ์ นะครับ ทองนุ่น ขออนุญาตขออภัยครับ พันตำรวจโทประยูร ทองนุ่น นะครับ
ท่านพันตำรวจโท ประยูรทองนุ่นที่สน.หัวหมาก นะฮะ
เพื่อจะให้ท่านพันตำรวจโทประยูรเนี่ย ช่วยประสานกับคุณยานิษฐาหน่อย
ว่า ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้หรือวันที่สองก็ได้หรือวันที่ไหนที่คุณสะดวก
คุณกรุณามาเอาแคชเชียร์เช็คทีเพราะว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะเอาเงินคืนคุณแล้ว นะครับ
แล้วก็ผมไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายกับคุณ นะครับ
ถ้าคุณจะสั่งหน้ากากผมไม่มีวันที่จะเอาหน้ากากเข้ามาจากต่างประเทศ
หรือเอามาไว้ที่บ้าน แล้วก็เอาไปขายคนอื่นในราคาสูงๆไม่มีทางครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะผมขอฝากไปถึงคุณยานิษฐาสารทิศ
ถ้าคุณได้รับข้อความแล้ว หรือว่าได้ดูในไลฟ์ผมแล้ว
หรือว่าคุณทนายความ คุณณัฐนเอกกล้าหาญ จากสำนักงานทนายกล้าหาญ นะฮะ
คุณช่วยติดต่อคุณญาณิษฐาที ว่าให้มารับเงินคืนเก้าแสนบาท นะครับ
ทำแบบเดียวกันน่ะ คุณก็ติดต่อมานะครับ เพราะว่าทางเราเองเราก็บอกตรงๆว่า
ผมและครอบครัวไม่สนับสนุนอะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับ
ก็หรือไม่คุณญาณิฐาก็ติดต่อไปที่
ท่านพันตำรวจโท ประ ประยูนนะครับประยูนทองนุ่นนะฮะที่สนหัวหมาก นะครับ
ก็ จะได้มารับเงินคืนนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าบอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสินค้า นะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการฉ้อโกงหรือว่าเรื่องอะไร เราไม่เคยมีเจตนาแบบนั้น นะฮะ
แล้วเราก็พยายามติดต่อคุณตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้รับสายจากคุณเลย นะครับ
แล้วก็ เอ่อได้รับการติดต่อมาจาก คุณ ณัฐธนเอกกล้าหาญถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยจริงๆนะฮะ
เพราะว่าก็สับสนเพราะว่าในช่วงสายๆก็มีทนายความอีกท่านหนึ่ง ออกมา ไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงผมกับครอบครัว
แล้วก็พูดถึงอะไรต่างๆจากอีกสำนักงานทนายความหนึ่งผมเองก็เกิดความสับสน ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเช็ค ให้ดีด้วยนะครับ
ว่าทางคุณ ยานิษฐาสารทิศเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะมารับ เอ่อเงิน เก้าแสน บาทที่ผมเตรียมเอาไว้ให้เนี่ย นะฮะ ยังไงนะครับ
แล้วก็บ้านผมอยู่ที่ลาดพร้าวครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาตรวจดูสินค้ากักตุน นะฮะ ก็ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ
ถามว่างานการก็เหมือนทุกคนครับมีผลกระทบหมดทุกคน นะฮะ
แต่ตรงเนี้ย เจตนาจริงๆก็คือว่าที่มาไลฟ์ก็คือว่าอยากจะให้เข้าใจจริงๆว่า ผมสับสนมาก กับสำนักงานทนายกล้าหาญ แล้วก็จดหมายที่ส่งมา
แล้วก็ผมหาตัวคุณญาณิษฐาไม่เจอจริงๆ เพื่อจะเอาเงินเก้าแสนบาทคืนให้
แล้ววันนี้ก็ไปแจ้งความที่สอนอหัวหมาก

ท่านจะได้ติดต่อมาทางภรรยาผม
เพื่อจะได้นำแคชเชียร์เช็ค เก้าแสน บาท

ฝากเป็นธุระกันด้วยนะ
แชร์แล้วก็หาตัวพี่
พี่ญาณิศามารับเงินคืนด้วย

สน.หัวหมากดำเนินการ

แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องชี้แจงอะไร
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ย

เดี๋ยวอาจจะเป็นโควิดล่ะ แล้วก็